มาดูภาพอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะเอาไว้เตือนใจนะคะ
ครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะเดินทางนะคะเส้นมอเตอร์เวย์ค่ะ
เข้าชนบุรีค่ะคุณพ่อนะคะยังไม่ทันได้ระวังนะคะ
เพราะว่าไม่สังเกตแหละว่ามีรถเขาจอดไว้ชิดข้างทางด้านขวาค่ะ
ค่ะและสรุปสุดท้ายไปชนรถกระบะคันนี้นะคะ
พ่อเสียชีวิตลูกได้รับบาดเจ็บค่ะ
ใช่ค่ะให้ดูกันอีกสักรอบนะคะ
วงกลมสีแดงนี่คือรถที่จอดเสียแล้วมาแล้วเนี่ยค่ะ

คือกล้องหน้ารถเป็นกล้องของคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
ที่มีนายนรินมหายศนันค่ะอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นคนขับ
และลูกสาวอายุห้าขวบนั่งมาด้วยก็คือรถคันที่เกิดเหตุ
จอดยางแตกอยู่เลนขวาได้ถูกชนจากด้านหลังเต็มนะคะ
นายนารินเสียชีวิตอยู่ในซากรถส่วนลูกสาวบาดเจ็บค่ะ
นายเพียรพลคนที่นั่งมาในรถให้การว่ากำลังจะไปส่งของที่ชนบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุยางหลังมันระเบิดเขาก็เลยขับมาจอด
แอบไว้ที่สุดแล้วข้างทางแต่มันเป็นด้านขวา
เพราะช่วงนั้นเขาขับมาด้านขวาแล้วพอรถยางรถมันแตก
มันเบี่ยงไปด้านซ้ายไม่ได้อะค่ะมันก็เลยต้องอยู่ที่ด้านขวานะคะ
ตัวเองรีบลงไปโบกแล้วนะให้สัญญาณเตือนแต่ก็มีรถกระบะพุ่งมาชนค่ะ
ขณะที่ลูกสาวของผู้ตายนะคะที่นอนมาในแคป
หลังเกิดเหตุมีพลเมืองดีจอดรถเอาตัวออกมาได้นะคะ
ลูกสาวพยายามถามถึงพ่อค่ะทุกคนก็บอกเป็นบอกแค่ว่า
นอนหลับนะพ่อหลับอยู่ในรถนะคะออกจากรถไม่ได้นะลูกนะ
รอกู้ภัยมาช่วย หนูน้อยคนนี้ก็ถามซ้ำๆว่า
ทำไมพ่อนอนหลับนานจัง หลังจากนั้นกู้ภัยค่ะ
นำศพส่งโรงพยาบาลนะคะและหนูน้อยคนนี้
ก็ไปเช็คอาการที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกันค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเหมือนกันนะคะ